เขาก็ไปนั่งอ่านหนังสือแล้วเหมือนเคลิ้มจะหลับ
อยู่ในพวังที่กำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น
เขารู้สึกว่าเหมือนมีคนมองเขาอยู่ มุ้งอะพี่

พุ่งลงไปนะ กูก็นอนเล่นไง
แล้วระหว่างนั้นมองที่ชั้นสามอยู่ชั้นสองต้องมองเห็นพื้นชั้นสาม
มันเป็นพื้นไม้ระหว่างนั้นมันเห็นเหมือนน้ำสีดำดำ
แต่พอเพ่งดีระหว่างนั้นมันไม่ใช่น้ำ
มันเป็นหัวคนทั้งหัวหล่นลงมาทั้งตัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
แล้วก็ในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรานะครับ
ยังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ให้ได้คุณผู้ชมนั้นติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยครับ

ทุกเรื่องที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะได้ฟังในต่อไปนี้
คุณผู้ชมจะต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการตัดสิน
ในการรับฟังด้วยทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ทางรายการอยากให้ทุกท่านนั้นรับชมรับฟังในทิศทางของความบันเทิงมากกว่าครับ
แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราเป็นหนึ่งในนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลครับ
ซึ่งผมกับแขกรับเชิญท่านนี้มีชื่อเดียวกันนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

เราจะยกหูคุยกัน วันนี้มีโอกาสได้เจอกันเป็นครั้งแรก และวันนี้คุณแจ็คมีอีกหนึ่งเรื่อง ใช่ฮะ ครับ
มาฝากชาวสถานีผีดุ ชื่อเรื่องว่า

มาฟังเรื่องนี้กันคุณผู้ชมเรื่องเอียนเป็นยังไง
ก็คือเรื่องนี้มันย้อนกลับไป ตอนสมัยผมเลิกเล่นดนตรีแล้ว

ผมกลับมาบ้านมาเปิดกิจการเปิดบาร์เหล้านี่แหละฮะ

แล้วมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมต้องย้ายไปที่เกาะเกาะหนึ่ง

แล้วผมก็ไปเจอรุ่นพี่ที่เคยเล่นตีด้วยกันเขาก็ชวนไป
เขาบอกว่าแจ็คชั่วโมงนี้อยู่เกาะสบายแน่นอน
สบายเพราะว่าตอนนั้นฝรั่งทั้งยุโรปและอเมริกาเริ่มหนีมาเที่ยวแถวบ้านเรา
หลังจากนั้นประมาณสักประมาณปีหรือสองปีนะที่ผมได้ไปทำ
และเป็นที่สุดท้ายที่ผมเลือกด้วย
หมายถึงว่าบาร์นี้มันเคยถูกสร้างไว้อยู่แล้ว
มีฮะมีเจ้าของบาร์เนี่ยเขาให้เช่าด้วยสาเหตุที่ว่าเขาจะไปเที่ยว

แค่นั้นเองก็เลยปล่อยให้เช่าใช่ครับ
ซึ่งคุณแจ๊คไปดูแล้วเฮ้ยโอเค
ที่ผมดูครั้งแรกเลย ผมไม่เอาแน่นอนบาร์แห่งนี้
แต่ว่าพอเข้าไปตอนกลางวันเนี่ยมันเหมือนสกปรกฮะ
เพราะพื้นมันเป็นด้วยไม้แล้วมันใช้สีเพ้นมั่วไปหมด

ซึ่งแต่ละที่บางที่ถูกใจแต่แพง

บางที่ถูกยิงแต่เละกว่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้
จนกลับมาวกที่เนี่ยอีกครั้งมาเจอเจ้าของ

ถ้าสนใจเช่าพี่พี่คิดไม่แพง
ตอนนั้นคิดผมเขาเก็บเป็นรายปีครับ
ปีละแสนกว่าบาทตกเดือนละหมื่นนิด
ถามว่าสิบกว่าปีแพงไหมถ้าเป็นบนฝั่งอะแพง

เพราะมีนักท่องเที่ยวมายังไงมันมีกำไรแน่
เพราะของเนี่ยแพงกว่าบนฝั่งจริงหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย

แล้วข้อสำคัญคือเขาบอกว่าถ้าไม่สะดวกใจไม่เป็นไร

คุยกันถูกคอเขาก็พาไปดูในร้าน

พอเปิดไฟแบ็คไลท์มันสว่างเป็นสไตล์แบบบาเลเก้

แล้วพอหันหน้าเข้าบาร์เนี่ยเป็นบาร์ไม้สองชั้น

ห้องที่สองกับสามเนี่ยเขาแล้วแต่จะไว้นอนหรือเก็บของอะไรก็แล้วแต่เรา

ไปติดติดกันก็คือมีต้นมะขามใหญ่มาก
สามสี่คนโอบสูง
แล้วเขาสร้างบ้านต้นไม้ไว้เขาก็พาผมขึ้นไปดู
บ้านต้นไม้ชั้นสองเป็นลานโล่งมีห้องน้ำด้วย
แล้วก็ขึ้นไปชั้นสามพอระหว่างเดินขึ้นชั้นสามเนี่ย

เวลาอยู่ข้างบนโต้ลมมันจะเอ็นแต่เขาใช้สลิงขึงไว้สี่ด้าน
พอขึ้นไปถึงก็มีที่นอนมีมุ้งมีเครื่องใช้สอยอะไรอย่างนี้

เพราะว่าผมว่าผมเมาแน่ไอ้ที่เอ็นเนี่ย

เจ้าของเขาเลยบอกว่าดีแล้วที่ไม่ขึ้นมานอน
ไม่ต้องนอนหรอกนอนไม่ได้หรอกเขาพูดอย่างนี้

ผมก็เลยนึกว่าด้วยความที่เขาทักอย่างนี้ว่า
เพราะผมเวียนหัวหรือเปล่าผมก็อะไม่เป็นไร
เขาให้อยู่ฟรีปรับปรุงร้านฟรีไม่คิดค่าเช่าด้วย

ดีฮะจนผมปรับปรุงร้านไปสองเดือน
ผมก็ไม่เคยขึ้นไปชั้นสามนะ มีแต่ขึ้นไปชั้นสองนั่งเล่นบ้างเพราะมันเย็น
จนมาถึงเปิดร้านแล้วแขกดีตามเป้าตามที่เราคิดไว้ทุกอย่างดีมากๆ
แล้วคราวนี้บาร์ที่ดังมันมีอยู่สามบาร์ทั้งหาด
เจ้าของสามบาร์เนี่ยรวมทั้งผมมาคุยกัน ว่า

ตอนหลังเนี่ยปาร์ตี้ทุกอาทิตย์เลยคุณเลือกวันเลย
ถ้าวันที่ผมเลือกเขาจะปิดบาร์ของเขาสองบาร์ให้แขกมาจอยเราอืม
ถ้าวันที่เขาเลือกเราก็ปิดบาร์ให้แขกไปจอยเขา
แล้วธรรมดาผมบอกตรงผมอยู่บาร์เนี่ยผมเป็นคนดื่มเหล้าอยู่แล้ว
แต่ถ้าก่อนจัดปาร์ตี้เนี่ยจะไม่ดื่มเพราะอีกวันปาร์ตี้มันจะงานหนักมาก
มันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมซื้อของมาสต๊อก
ที่บอกว่าห้องแรกห้องครัวห้องที่สองเป็นห้องของลูกน้องที่เป็นต่างด้าว
ห้องที่สามผมจะนอนและเก็บของไว้ในห้องนี้
แต่ด้วยความสะเภาที่ผมออกมาจากห้องนี้ทุกครั้งผมไม่เคยล็อกกุญแจ
มันก็เลยเกิดของหาย ผมโทษใครไม่ได้
ผมเลยตัดสินใจว่าห้องนี้เป็นห้องเก็บของให้ล็อกไปเลย

ก่อนปาร์ตี้ฝรั่งจะรู้ว่าพรุ่งนี้ปาร์ตี้วันนี้จะไม่มีการดื่มหนักแล้ว
สามทุ่มผมก็ปิดร้านแล้วผมขึ้นไปนอนเร็ว
ประมาณสักสี่ห้าทุ่มผมเริ่มเคิ้มจะหลับ

ผมรู้สึกว่าเหมือนมีน้ำหยดลงมาหยดลอดมุ้งเลยนะ

ผมก็เลยหรือฝนตกปล่อยแล้วรู้สึกเพราะมันเริ่มโยกแล้ว
เราก็เลยตัดสินใจลากที่นอนมากลางบ้าน
กลางกลางตึกเนี่ยแล้วก็เอามุ้งถอยมา

มันหยดทะลุมุ้งพี่คิดดูนะมันหยดทะลุมุ้งมาโดนหน้าผม
แล้วตรงที่ผมนอนมันเป็นโคมไฟระยะ
ผมก็พยายามพอปรับ แสงได้ผมก็มองเพ่งไป
พอมองไปที่โคมไฟมันไม่ใช่โคมไฟพี่
มันเหมือนเป็นผ้าผืนใหญ่แล้วมันค่อยเหมือนเป็นผ้า

หล่นลงมาแล้วแล้วมุ้งพี่นึกถึงสภาพมุ้งมันยุบไหม
แล้วสัญชาติยานคนอะมันต้องกัน ผมก็กันไง
พอมันเหมือนจะถึงหน้าผมไอ้ผ้าผืนนั้นมันหายไป
พี่เชื่อไหมว่ากระดายสิบขั้นเนี่ยผมโดดสองทีถึงพื้นเลยนะ

คือทั้งที่ตอนแรกตอนที่ผ้ามันหล่นลงมา
คือแน่นอนว่าพอผ้ามันกระทบมุ้ง

หายไปมันช่วงแบบพลิบตาจริงพี่เหมือนผ้าหล่นลงมา

เต็มที่ก็มีฝรั่งมาขอขึ้นไปผมให้ขึ้นนะ

เหตุหลักๆเลยคือช่วงนั้น
รู้สึกจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์

โดยที่ไม่มีการจองห้องอะไรไว้เลย

ก็เนี่ยมาแล้วถึงแล้วเนี่ยถึงท่าเรือแล้ว

เอ้างั้นก็มาผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
ชื่อก้อย แล้วก็ผู้ชายชื่อแมน

คน วันนั้นมาก็ บอกจะนอนตรงไหน
ไอ้แมนนอนกูได้ไม่เป็นไรผู้ชายนอนห้องเดียวกัน อืม

สองผมบอกว่าชั้นสองนะเน้นเลยชั้นสอง
เดี๋ยวแกขึ้นไปทำความสะอาดแกชอบแกนอนเลย

ก็ทำความสะอาดอะไรกันเรียบร้อยก็ลงมา
จนประมาณสักหกโมงเย็นทุ่มหนึ่ง ครับ

ผมก็เลยว่าอย่าเพิ่งดื่มนะเว้ยวันนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเพราะงานเนี่ยมัน

มันทั้งวันทั้งคืนแน่ไม่ต้องห่วง

งั้นเดี๋ยวไปนั่งชั้นสอง

ไม่รู้ว่าไม่เจอนานนั่งคุยก็ได้นั่งเล่นก็ได้
คือเล่นไอ้เนี่ยไพ่อีไก่กินน้ำอะพี่
ก็ไปหากิจกรรมเล่นกัน
เล่นไพ่กินน้ำสนุกสนานนั่งคุย

ผมหันหน้าให้บันไดชั้นสาม

ผมสังเกตว่าก้อยลุกลีลุกลนคนแรกเลย

ไอ้นู่นยังจับมือผมไม่ไม่ปล่อยอะ

ไม่มีผมก็พยายามยันกลัวเพื่อนกลัว

อยู่ในพวังที่กำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น

เหมือนมองพยายามจะมองทะลุมุ้งเข้ามา

ก้อยบอกว่านี่ไงวันนี้ฉันกะชวนนอนตรงนั้นสี่คนเลย

ระหว่างที่เขาที่เรานั่งเล่นกันอยู่พี่

เหมือนมีหัวคนพยายามชะโงกหน้ามามอง
โงกหน้าลงมาดูมามองกลุ่มเราสี่คน

แล้ว สภาพตรงนั้นจากห่างไปถึง

แค่ยืนคุยเนี่ยได้ยินอยู่แล้ว อืม

ซึ่งนุ่นน่ะนุ่นน่ะเป็นแฟนกับแมน

เพื่อนเล่าให้ฟังแล้วแล้วเราเคยเจอแล้ว

ก็เงยหน้าขึ้นไปแล้วชั้นสามมันจะเบี่ยงไปอีกใช่ไหมพี่

สภาพเหมือนคุมฮูตคุมผ้าอยู่

ซึ่งตาจ้องมาเหมือนประมาณว่า

คือประมาณว่า อย่าพูด

ผมก็เด้งตัวออกมาก็เลยเลือกที่วิ่งออกมานอกชาน

ไอ้แมนไอ้แมนแป๊บเดียวไม่ถึงสองนาที

ชั้นสามไม่รู้ใครอยู่ชั้นสามไม่รู้

คือเป็นคนคุมผ้าไว้

นี่คือคลุมไว้ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นเสื้อฮูตหรือเป็นผ้า

ทำไมวะอุ้ยพี่ก็รู้ว่ามีอะไร

แล้วบังเอิญรุ่นพี่ที่บอกว่าชวนผมไปอยู่

พี่อ๋องบอกเหลวไหลมีอะไรไม่มีอะไรงั้นอะ

เดินมาจากข้างหลังเลยจะโวยวายทำไมนักหนา

ซึ่งหัวมันก็จะพ้นตรงนั้นแล้วจะมองเห็นแล้ว

รีบวิ่งขึ้นตามขึ้นใหม่แกขึ้นมา
สภาพที่เห็นคือเพื่อนผมนอนหงาย

ปากค้าง แล้วระหว่างร้านผมกับโรงพยาบาลที่อยู่บนเกาะเนี่ย ช็อกอย่างนี้เหรอ
มันคนละฝั่งกันเลย กู้ภัยก็ไม่มีสมัยก่อน โทรเรียกไปผมพยายามสองคนช่วยกัน ครับ
อุ้มเพื่อนผมลงมากลางลาน ปฐมพยาบาลให้ฟื้น กว่ารถพยาบาลมาเพื่อนผมอืม
ฟื้นแล้วแต่ฟื้นมาก็ยังพูดในเป็นภาษาพูดไม่รู้เรื่องโวยวาย จนสงบสติได้
พักใหญ่เลย ก็เลยถามว่าเป็นไง เขาบอกว่าพอเนี่ย พุ่งลงไปนะ
ก็นอนเล่นไง ก็นอนรอนอนเล่นแล้วระหว่างนั้นมองที่ชั้นสาม ครับ
อยู่ชั้นสองต้องมองเห็นพื้นชั้นสามมันเป็นพื้นไม้เป็นร่องร่องร่อง
ระหว่างนั้นมันเห็นเหมือนน้ำสีดำกำลัง แบบเหมือนเกาะตัวแล้วจะรวมตัว
แต่พอเพ่งดีระหว่างนั้นมันไม่ใช่น้ำ
มันเป็นหัวคนทั้งหัวหล่นลงมาทั้งตัว
มันยังไม่รู้เลยว่าโดนตัวมันหรือเปล่า แต่ฉะนั้นคือมันจบแล้ว
ทุกอย่างมันตัดไปหมดเลย แล้วหล่นลงมาทั้งตัว ครับเป็นหัวคน
แล้วมันก็ตัดไปหมดเลย แต่ภาพนี้มันคือตัดคือมันช็อกไปแล้ว ครับ
เราก็ถามหาก็นั่งคุยแล้วระหว่างนั้นผมคุยไอ้นัทที่บอกว่าพี่รู้รู้อะไรวะ
เองเจออะไรวะ นัทมันบอกว่ามันมีอยู่ครั้งนึง
บังเอิญแขกเขากินเครื่องดื่มเหลือ มันก็เก็บขึ้นไปแอบไปกินชั้นสาม ครับ อืม
ก็นั่งนั่งดื่มอยู่ สภาพเดียวกันเลย มีน้ำหยดลงมาก่อน
พอน้ำหยดมาชะโงกหน้าดู เป็นผ้าสีดำทั้งผืนหล่นลงมาคุมตัว
นัทเป็นคนเดียวที่ได้โดนผ้าคุมตัว หล่นลงมาคุมสัมผัสได้เลยว่าเป็นผ้าผืนหนึ่ง
อืมสติแตกทุกคนวิ่งลงมาเหมือนกันทุกคนต้องเจอแล้วต้องวิ่งกระโดดลงมาเหมือนกัน
ครับ เป็นอย่างนั้นทุกครั้ง แล้วผมอยู่ที่นั่นไป จนเข้าโลอีก เออ
ผมถามใครซึ่งส่วนใหญ่เจ้าของรอบผมที่เป็นบังกะโลเนี่ยจะเป็นฝรั่งมาเช่าทำ
ครับ ซึ่งคุยกันรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งบอกตรง ถามใครไม่มีใครรู้
ไม่มีใครตอบผมได้ จนวันหนึ่ง ที่บอกว่าข้างๆบาร์ผมมีบังกะโลของฝรั่งเช่า
ครับ มีลูกน้องบังกะโลเขาเป็นคนอังกฤษชื่อเดฟ เดฟเดินมา
บอกผมว่าแจ็คไอจะขึ้นฝั่งแล้ว เดี๋ยวพูดภาษาไทยได้ดีด้วย
ผมก็เลยถามว่าทำไมอะเขาบอกว่า low season แล้ว I ต้องกลับ คืนนี้ขอนอนกับ you สักคืนได้ไหมผมว่าเขา
เค ก็มานอนแล้วก็นั่งคุยกัน เดฟถามผมคำว่าแจ็คอยู่ตั้งนานแล้วแจ็คได้เจอเอียนยัง ครับ
ผมถามเอียนไหนวะเออเอียนที่อยู่ชั้นสาม
โอ้ย
ถามว่าเอียนคือใคร
เดฟบอกว่าความจริงเดฟก็มาไม่ทันหรอกนะ

คือเอียนเนี่ยเขาเป็นชาวอังกฤษ
ที่มาอยู่ประเทศไทยแล้วก็ได้เมียไทย
ซึ่งเคยทำธุรกิจอยู่ที่เกาะเหมือนกัน
แล้วก็โดนผู้หญิงขนไปหมดเลย

แล้วเขามารู้จักกับเจ้าของบาร์เนี่ยซึ่งตอนนั้นเขาก็ประกอบกิจการเหมือนกัน
ก็เลยมาขอพี่เจ้าของบาร์เนี่ยเขาก็เขาเป็นคนที่โอเคอะ
เขาบอกหมดเลยว่าเฮ้ยอยู่กับเราก็ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวช่วยกันทำ ครับ
แต่สภาพที่ตอนที่อยู่เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าเขาอยู่กันแบบไหนอยู่ยังไง
แต่มารู้อีกทีก็คือว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย พี่วุฒิเขาขึ้นฝั่งเพื่อไปสั่งของและกลับบ้าน ครับ
ซึ่งทุกครั้งที่เขาไปต้อง เจ็ดถึงสิบ วัน
เขาบอกว่าวันนั้นเอียนขึ้นไปผูกคอตายที่ชั้นสาม
แต่ก่อนผูกคอตายเอียนเอาผ้าห่มสีเทาหม่นๆพี่นึกออกไหม

จนพี่เขากลับมาแล้วหาไม่เจอขึ้นมา

ใช่ใช่หลุดออกจากกันแล้ว
เขาก็เลยเอาโคมไฟตรงนั้นมาใส่แทนตรงจุดที่ผูกห้อย

เฮ้ยเดี๋ยวนะวิธีการฆ่าตัวตายของเขาคือก่อนที่จะไปผูกคอตาย

เหมือนเหมือนผูกไว้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอะผูกตัวไว้
แล้วก็ น่าจะเป็นผลพวงจากความผิดหวังจากผู้หญิงคนนั้น น่าจะฮะเพราะว่าผมก็
เอาจริงผมก็ยังไม่ได้คุยกับเจ้าของบาร์เท่าไหร่ในเรื่องนี้นะ

ตอนนี้ บ้านบาร์ก็ลื้อแล้วเป็นบางทำเป็นรีสอร์ทแล้ว
คุณแจ๊คผมย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่เพื่อนฟื้นแล้ว
แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อยังต้องอยู่ต่อ
ผมอยู่ต่อครับผมไม่เคยยุ่งอีกเลยผมไม่เคยขึ้นอีกเลย
ก็คือปล่อยชั้นนั้นไปเลยเหรอฮะ?

ผมห้ามไม่ได้พี่เพราะมันไม่มีประตูปิดเปิด

ข้างนอก มันไม่ได้อยู่ในบริเวณของบาร์ อืม ครับ

ก็คืออย่างนี้ขึ้นไปอยู่ไม่นานก็วิ่งลงมา
พอรู้ความจริงต้นสายปลายเหตุทั้งหมดแล้วครับ
ประมาณสิงหาหรือกันยาผมก็กลับฝั่งแล้วครับ
เท่าที่รู้ทั้งรู้ว่าข้างบนเนี่ยเอียนเขายังอยู่

ผูกคอตายเพราะว่าแฟนขนของหนีไป

ที่เจ้าของปล่อยให้เช่าจริงหนึ่งปีเนี่ย
ตัวผมที่คุยผมว่าคุยไม่ได้คุยรายละเอียดถึงว่าเป็นอะไรยังไง
แต่ผมถามตรงนี้เขาก็บอกว่าจริงแต่เขาก็ไม่เคยเจอ
แล้วที่ผมบอกว่าผมกลับไปแล้วลื้อหมดแล้ว

คือวิธีการฆ่าตัวตายลักษณะแบบนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เขาคิดคืออะไร
แต่ถ้าถ้าเป็นอีกความเชื่อหนึ่งคือสมมุติว่าจะมีคนผูกคอตายนี่เคยได้ยินกันหรือเปล่า

ผู้หญิงคนไหนที่ผูกคอตายนี่น่าจะไปทางฝั่งทางจีน

แล้วฆ่าตัวตายโดยการผูกคอตายหรือว่าด้วยวิธีการแบบไหนก็แล้วแต่

แต่ที่ผมบอกว่าเขาลื้อไปแล้วเนี่ย

มันมีคนเอาไม้ท่อนนั้นไปทำบ้าน
ไม้ขื่อที่เอาไว้ผูกคอเหรอ?

แต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ในสภาพไหนอะไรยังไงแล้ว

ซึ่งต้องถามว่าคนที่เอาขื่อนี้
ไปทำบ้านตัวเองเขารู้หรือเปล่า
ผมว่าคนที่นั่นเขาน่าจะรู้กันหมดนะ

นอกจากคนที่เอาไปสร้างบ้านอะ

ผมก็ไม่อันนี้ ผมผม ไม่รู้ผม ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

คุณแจ๊คเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน

ถูกลิขิตเอาไว้นะเพราะว่า
บนเกาะนั้นมันก็มีบาร์อื่นให้เลือกเยอะแยะมากมาย ตอนแรกไม่ถูกใจที่นี่ไปดูที่อื่น ใช่

ไม่ถูกใจคืออันนี้คือมันเป็นตัวเลือกสุดท้ายจริง

ให้พวกเราได้ฟังกัน
คือการไปเช่าสถานที่ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
มันเป็นเรื่องของดวงมันเป็นเรื่องของจังหวะ
มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะต้องมีเจอแบบนี้ทุกหลังนะ
สมมุติว่าเจ้าใหม่ไปเช่าอย่างที่คุณแจ๊คเคยเช่าเขาอาจจะไม่เจอก็ได้

แต่ถามว่าทั้งคุณแจ๊คแล้วก็เพื่อนคุณแจ๊ค แล้วก็รวมไปถึงลูกน้อง เจอหนัก
ถ้าท่านโดนสัมผัสกับตัวก็ลูกน้องสัมผัสจริงที่สัมผัสผ้าผืนนั้นที่หล่นลงมาใส่ตัว
แค่ตอนที่บอกว่าน้ำหยดมาใส่หน้าคุณแจ๊คอะ น่ากลัวแล้วนะคือเอาจริง น้ำเหลืองป่ะ
นั่นไงเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าน้ำอะไร
สนุกน่ากลัวเหมือนเดิมครับนี่คือประสบการณ์ของคุณแจ็คนะครับ
หนึ่งในนักเล่าเรื่องผีจากโซเชียลครับ
วันนี้ขอบคุณคุณแจ๊คด้วยนะฮะ ขอบพระคุณ ครับ ที่มาถ่ายทอดเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันครับ ครับขอบคุณครับพี่ครับ
และในค่ำคืนวันนี้ครับสถานีผีดุของเราหมดเวลาลงอีกแล้วครับ
ครั้งหน้าแขกรับเชิญที่จะมาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจะเป็นใครนั้น
คุณผู้ชมต้องติดตามกันให้ดีครับ
ติดตามแชนแนลนี้ไว้ด้วยนะครับนั่นก็คือทางไทยรัฐออนไลน์นั่นเองครับ
คืนนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกนะครับ
และเจอกันในวันศุกร์หน้าสวัสดีครับ